แต่ว่าวันนี้แหม่ก็เหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา
กับมติของกรกตที่ส่งเรื่องไปให้กับสารรัฐมนุนพิจารณา
แล้วก็แคนดิเดตนายกของคุณพิธาฐานะเป็นหัวหน้าพักเก้าไกล
กับเรื่องของการถือหุ้นสื่อนะฮะแล้วก็หุ้นของไอทีวีนี่แหละครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีมติไปแล้วรวบรวมหลักฐานส่งให้กับศาลนะครับ
ไปเริ่มดูที่เรื่องมติของกรกตกันก่อน
ที่มีมติให้ส่งเรื่องไปที่สารรัฐธรรมนูล
เพื่อวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสอสอของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
สอสอบัญชีบรายชื่อแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพักก้าวไกล
จะสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบสาม วรรค เก้าสิบแปด วรรคสาม ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วรรคหก หรือไม่
เหตุจากที่มีชื่อไปถือครองหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน สี่หมื่นสองพัน หุ้น
รวมทั้งก็มีการคำขอให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
กรกตเขาบอกว่าใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลสามวันรับฟังพิจารณาผลการตรวจสอบ
มีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงพอให้เชื่อได้ว่า
มีเหตุตามที่มีการยื่นคำร้องจริงนะครับ
โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตก็ลงนามในคำร้องนั้น

ไปยื่นต่อสารรัฐธรรมนุนทันที

นะฮะสิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ไปดูบรรยากาศที่สารรัฐธรรมนูลครับ
ทางด้านของร้อยตำรวจเอกชะนินน้อยเล็กครับ
ท่านเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง

นะฮะพร้อมด้วยท่านพันธุ์ตำรวจตรีนัทธวัฒน์เสงี่ยมศักดิ์ครับ
ท่านเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
นะฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของกรกตเอารังไปเลยครับ

สามรังนะเพราะว่าประชุมตอนเช้าเสร็จปุ๊บรวบรวมเอกสาร
ส่งเรื่องยกรังไปให้กับสารรัฐธรรมนูลนะฮะ
เพื่อวินิจฉัยเรื่องของสมาชิกภาพการเป็นสอสอของคุณพิธานะฮะ
สอบบัญชีบรายชื่อฐานะหัวหน้าพักแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ตามรัฐธรรมนุนมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสาม แล้วก็ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วรรคหก
นะครับก็ได้ยื่นแล้วก็ยกรังให้กับสารท่านพิจารณา
ต้องจับตาดูนะครับว่าตุลาการสารรัฐธรรมนุนในวันนี้เนี่ย
จะมีการบรรจุเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมเลยหรือไม่อย่างไร
แต่ว่าเนื่องจากกระบวนการตามปกติแล้วจริงแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
คณะกรรมการเขาต้องมีการตรวจสอบเอกสารประกอบเรื่อง

ซึ่งถ้าพบว่าเอกสารที่ส่งมาไม่ครบถ้วนตามระเบียบของศาล
ก็ต้องมีการขอเอกสารเพิ่มเติมไปทางกรกตก่อน

คณะกรรมการก็จะตรวจสอบและนำเรื่องดังกล่าว
ให้กับคณะกรรมการชุดเล็กเพื่อไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ว่าเรื่องจะเข้าสู่กรรมการชุดใหญ่ได้หรือเปล่า

เพื่อส่งต่อไปยังที่ประชุมตุลาการสารรัฐธรรมนูลพิจารณา
และจะรับเรื่องดังกล่าวไว้พิจารณา
ตามที่มีการ ส่งเรื่องให้หรือไม่
อันนี้ก็เป็นกระบวนการต่างที่เกิดขึ้นตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ทีนี้เนี่ยพอมันมีประเด็นนี้ออกไป
คนก็จับจ้องนี่ครับคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศนี้
จะมีใครไปที่ศาลหรือเปล่า
อาจจะมีมวลชนไปกดดันหรือไม่อย่างไร
บรรยากาศที่สารรัฐธรรมนูล
คุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นในภาพช่วงบ่ายที่ผ่านมา
จริงแล้วก็มีสื่อหลายสำนักเขาเข้าไป
ปักหลักรอทำข่าวเก็บภาพต่าง
ซึ่งเราเองก็ส่งทีมข่าวไปก็อย่างที่เห็นก็มีตำรวจ
ก็นำกำลังเข้ามาดูแลความปลอดภัยเป็นตำรวจจากสนทุ่งสองห้อง
แล้วก็มีเจ้าที่รักษาความปลอดภัยไปดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มงวดเลย
นำแผงเหล็กไปกั้นเอาไว้ตลอดแนวไม่ให้ผู้สิทธิ์ข่าว

ที่บริเวณด้านในสารรัฐธรรมนุนอย่างเด็ดขาด
ไปสู่ที่บริเวณหน้าศาลล่าสุด
ก็ต้องบอกเรื่องร้อนเมื่อเช้านี้ก็ทำให้
นักข่าวการเมืองวันนี้ต้องใช้คำว่าแยกร่าง
แยกร่างไม่ไหวนะครับเพราะว่าหลายจุดค่ะที่ต้องติดตาม
ไม่ว่าจะเป็นที่กรกตท่าทีคุณพิธาเองนะคะ
สารรัฐธรรมนูลนะคะ
แล้วรวมถึงท่าทีของก้าวไกลด้วยนะคะ
ว่าหลังจากที่กรกตมีมติส่งเรื่องไปแบบนี้เนี่ย

ซึ่งก็ปรากฏว่าวันนี้มีการออกแถลงการโต้กรกตนะคะ
คุณผู้ชมกรณีนี้แหละค่ะนะคะ
โดยบอกว่าไม่ทำตามขั้นตอนรวบรัดเร่งรีบผิดปกตินะคะ
ส่อว่าจะผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เลขาธิการพรรคก้าวไกลค่ะคุณธวัฒน์ชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะ
พร้อมทั้งสสก้าวไกลร่วมแถลงโต้กรกต.
หลังจากมีมติส่งสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยสมาชิกภาพ
ของนายพิธาริมเจริญรัฐนะคะ
กรณีถือหุ้นสื่อไอทีวีพร้อมขอสารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็บอกว่าการที่ประธานกรกตใช้เหตุผล
เพราะมีแนวคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลในคดีเงินกู้ยุบพักอนาคตใหม่
มาเทียบกับคดีหุ้นสื่อของนายพิธา
พักก้าวไกลเห็นว่าไม่ถูกต้องไม่อาจเอามาเปรียบเทียบเคียงกันได้
ส่วนที่กรกตอ้างว่ามีหลักฐานสนับสนุนเพียงพอ
ทั้งที่ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาและไม่เปิดโอกาสให้นายพิธามาชี้แจง
โดยอ้างว่าเป็นเพียงการตรวจสอบข้อเท็จจริงเท่านั้น
จึงไม่ต้องปฏิบัติตามระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดไว้
ก็เท่ากับว่ากรกตปฏิบัติตามระเบียบแค่เพียงบางส่วน
และจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่ได้ตราขึ้น
เป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ดังนั้นการที่กรกตเสนอเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูล

ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหามายังคุณพิธา
และไม่เปิดโอกาสให้มีการชี้แจงข้อกล่าวหา
โดยอ้างว่าเป็นเพียงการตรวจสอบข้อเท็จจริงเท่านั้น
พรรคก้าวไกลเห็นว่ากรณีนี้จึงเท่ากับว่า
กรกตเลือกปฏิบัติตามระเบียบเพียงบางส่วน
และจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่ตนได้ตามตราขึ้นไว้เอง
ให้ครบถ้วนถูกต้อง
อันอาจเป็นการกระทำผิดฐานปฏิบัติ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้า
ในแถลงการนี้เนี่ยนะคะคุณชัยธวัฒน์ยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า
ประชุมสามวันติดต่อกันรีบประชุมเพื่อเร่งสรุปให้ได้
ว่ามีข้อมูลพยาหลักฐานเพียงพอให้นายพิธามีความผิด

แต่ว่าทำไมไม่เชิญนายพิธาไปชี้แจง
ก็ขอถามกลับว่ากกทใช้ข้อมูลหลักฐานอะไร
ที่สรุปว่านายพิธามีความผิดอันนี้เรื่องหนึ่ง
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือประธานกรกตยังเร่งรีบ
ให้ยื่นต่อสารรัฐธรรมนูลทันทีในวันนี้
เพื่อให้สารรัฐธรรมนูลนำเข้าที่ประชุมในช่วงบ่าย
เพื่อให้นายพิธาถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่สส.
ก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชัยธวัฒน์บอกว่า
ขอฝากเสียงเตือนไปยังองค์กรอิสระทั้งหมดว่า
อย่าลุแก่อำนาจวันใดวันหนึ่งเมื่อการเมืองกลับมาเป็นปกติ
ประชาชนจะลงโทษทุกท่าน
พรุ่งนี้ผู้มีอำนาจมีโอกาสเลือก
ว่าเราจะวนกลับไปสู่การเมืองแบบเดิม
หรือคืนความปกติให้กับระบบประชาธิปไตย
คราวนี้ประชาชนจะไม่ยอมค่ะ ผมทราบมาว่า ทางกก.
เชิญ ผู้บริหารไอทีวีมาชี้แจงกับกกตแล้วนะครับ จริงหรือไม่ให้กกตปฏิเสธ
กกตใช้หลักฐานอะไร

ที่บอกว่าตนเองเชื่อว่ากรกตมีความผิด
ตามที่มีการยื่นคำร้องจริง

ไปยังกรกตและองค์กรอิสระทั้งหมด
ว่า ท่าน
อย่ารู้แก่อำนาจจนเกินขอบเขต

เมื่อการเมืองกลับมาเป็นปกติ
ประชาชนจะลงโทษพวกท่าน นั่นเป็นส่วนหนึ่งของการแถลงของก้าวไกลในวันนี้นะคะ และถ้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ของนายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าโพสต์แบบนี้ค่ะ
บอกว่าหนังม้วนเก่ากำลังจะกลับมาฉายซ้ำ
ปีที่แล้วกรกตใช้เวลาพิจารณาส่งสารรัฐธรรมนูล
กรณีลักษณะต้องห้ามของในดอนปรมัติวินัย สามร้อยแปดสิบหก วัน

และไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
อีกกรณีหนึ่งของสี่รัฐมนตรีสมัยรัฐบาลคอสช.
กรกตพิจารณาส่งสารรัฐธรรมนูล สามร้อยห้าสิบห้า วัน

และไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
แต่กรณีของนายธนทร

รวดเร็วคุณปียบุตรใช้คำว่า
รวดเร็วราวกับนั่งรถไฟความเร็วสูง

และสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว

นายพิธาถูกกกตพิจารณาคำร้องอย่างรวดเร็ว

ซึ่งอันนี้นับจากวันที่คุณเรืองไกรไปยื่นร้อง
กับกรกตซ้ำอีกครั้งวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน

หนังม้วนนี้เล่นกันมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
จะให้มันจบแบบเดิมอย่างนั้นหรือ

คือความเคลื่อนไหวในส่วนของก้าวไกลในวันนี้นะคะ
เมื่อสักครู่ถ้าเห็นจอเล็กที่เราได้ขึ้นให้
คุณพิธาเพิ่งจะออกจากไทยรัฐทีวีไปเมื่อสักครู่
นะครับก็ต้องติดตามกันต่อแต่สิ่งที่เรา